ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เป็นเรื่องที่โอ้โหก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
คุณตาคุณยายนะครับสองสามีภรรยา
ตาเนี่ยแปดสิบยายเนี่ยอายุเจ็ดสิบ
อาชีพขี่จักรยานยนต์รับจ้างทั้งคู่
ไปมีเรื่องกับรอปภอายุ
สุดท้ายเนี่ยคุณยายใช้มีดแทงเขาตาย

ลูกสาวก็ขี่จักรยานยนต์รับจ้างเหมือนกัน

เนี่ยฮะ คือสุดท้ายก็เสียชีวิตนะฮะ ค่ะ

โอ้โห คนก็แบบตกออกตกใจกันหมด
พยายามจะห้ามกันนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่นางพยาวเสนารักษ์

ไปทะเลาะวิวาสกับรอปภ รอปภในคลิป ชื่อนายสถานพรทองอิน อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นรอปภของ พื้นที่แห่งหนึ่งแต่ว่าจุดตรงนี้เขาเป็นลานจอดรถของบริษัทแห่งหนึ่งนะ
ในพื้นที่ตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แล้วยายพยาวเนี่ยไปใช้มีดปอกผลไม้แทงเข้าที่ข้างหลังของรอปภคนนี้
แล้วก็มีจุดด้านหน้าด้วยนะ บริเวณลิ้นปี่นะครับเขาเสียชีวิตนะครับ
ส่วนตากับยายเนี่ยหลังจากมีเรื่องแล้วแล้วก็ยายไปแทงก็เสียชีวิตก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ
ก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุ
เนี่ยฮะรอปภในคลิปเนี่ยสุดท้ายเสียชีวิตครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นลานจอดรถอยู่ด้านหลังอาคารบางนาทาวเวอร์
ได้คุยกับนางสาวคมคลายเสนารักษ์อายุสี่สิบห้าเป็นลูกสาวของนางพยาวกับนายทันนะ
นางสาวคมคลายเขาก็อยู่ในคลิปอ่าถ้าท่านเห็นคลิปเนี่ย
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่เสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างเหมือนกันสวมหมวกกันน็อกแล้วอุ้มเด็กอยู่เนี่ย
นี่ก็คือคนนี้นะฮะ ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับ
นางสาวคมคลายบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือตัวเธอนะ
แล้วก็พ่อ แล้วก็แม่นะ มีอาชีพขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
อยู่วินในซอยมิตรภาพก็เป็นซอยจุดเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุในคลิปเนี่ย พากันขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่ซอย
แล้วพ่อขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวกับรถยนต์คันหนึ่ง
ที่เขากำลังจะเลี้ยวเข้าลานจอดรถของพื้นที่บริษัทแห่งนี้
ที่รอปภคนนี้เขาทำหน้าที่อยู่นะครับ
พอพ่อไปเฉียวรถยนต์เธอกับแม่ก็เลยต้องจอดรถอยู่ตรงทางเข้า
เพื่อรอการเจรจากับคู่กรณี แต่อยู่ๆอันนี้นางสาวคมคลายเขาอ้างนะ
รอปภที่เสียชีวิตที่ชื่อว่านายสถานพรเนี่ย ได้เข้ามาต่อว่าบอกให้เธอขยับรถ
เพราะว่ามันขวางทางเข้าที่จอดรถ ซึ่งแม่ของเธอก็บอกไปว่า
เออแป๊บเดียวเองเดี๋ยวขยับให้ แต่นายสถานพรก็ไม่พอใจนะครับ
ก็มาด่าทอแม่เธอพ่อเธอแล้วก็ตัวเธอด้วยก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
นางสาวคมคลายอ้างว่า นายสถานพรผู้ตายเนี่ยนะฮะ ก็ได้เข้ามาต่อยพ่อเธอก่อน
แล้วก็เกิดการชกต่อยกับแม่เธอด้วยนะแล้วไปเอาไม้หน้าสามมาทำท่าจะตีแม่กับพ่อเธอ
ก่อนจะลากตัวพ่อเธอไปที่ลานจอดรถด้านในตอนนั้นแม่เธอเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยวิ่งไปหยิบมีดปอกผลไม้ซึ่งเก็บไว้ในรถจักรยานยนต์เนี่ยสองด้าม ค่ะ
แล้วก็ถือมีดมาทั้งมือซ้ายมือขวา ช่วงนั้นมันชุลมุนวุ่นวาย
นางสาวคมคลายลูกสาวเนี่ยอ้างว่าแม่ก็ตวัดมีดไปตวัดมีดมาเพื่อป้องกันตัว
ไม่ให้รอปภคนนี้เข้ามาใกล้ตัวแต่ด้วยความชุลมุนมีดมันเลยไปเลยไปโดนลิ้นปี่
พอมีดเนี่ยเข้าไปที่ลิ้นปี่เนี่ยมันก็มีลักษณะไปเข้าข้างหลังอะไรอีก
ก็เลยทำให้รอปภคนนี้เสียชีวิต ลูกสาวของนางพยาวคนก่อเหตุบอกว่า
แม่ของเธอเอามีดมาเนี่ยไม่ได้มาแทงมาทำร้ายแต่เป็นการป้องกันตัว
เนื่องจากนายสถานพรผู้ตายหยิบไม้หน้าสามออกมาจะทำร้ายแม่เธอก่อน
อีกทั้งผู้ตายก็เข้ามาทำร้ายหลานสาวที่เธออุ้มอยู่ด้วย
นะเนี่ยฮะ วันนี้ก็อุ้มอยู่ตอนให้สัมภาษณ์กับเราเธอบอกว่าต้องอุ้มมากระเตงมาทำงานทุกวัน
ทั้งทั้งที่เธอขี่จักรยานยนต์รับจ้างเพราะหลานสาวเนี่ยถูกแม่ทิ้งไป
แม่เนี่ยทิ้งไปแล้วเธอก็ต้องเลี้ยงหลานต่อ ส่วนตัวผู้เสียชีวิตเองก็มาต่อยแม่เธอก่อน
ต่อยพ่อเธอก่อนยืนยันว่าที่ผ่านมาครอบครัวของเธอกับทางฝั่งผู้เสียชีวิต
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
เปิดก่อน พยายาม หาพยายามเปิดแม่เขาก็เอาหมวกกันน็อกตีทำท่าจะตีก็ยังไม่ได้ตีเพราะแรงคนแก่ยกหมวกน็อก

มันก็มีคลิปเป็นหลักฐานนะฮะจะมีไม้หน้าสามไม่มีไม้หน้าสามมีดเอามาตะวกตะวัด
หรือว่าจะตั้งใจแทงก็ตำรวจคงใช้เป็นหลักฐานต่อนะครับ
นางสาวคมคลายก็บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงมากก็คือแม่
เพราะว่าแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบปีแล้วอายุมากแล้ว
ต้องมาถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่น
ครอบครัวก็ไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินไปยื่นประกันตัว
เนื่องจากเป็นคนหาเช้ากินค่ำนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ
ขณะที่แม่ค้าขายข้าวมันไก่อยู่ตรงข้ามจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เห็นเหตุการณ์นะครับ เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นสามีของผู้ก่อเหตุ
ขี่จักรยานยนต์รับจ้างไปเฉียวกับรถยนต์ของคนในบริษัท
ระหว่างรอประกันมาเคลียร์รอปภคนที่เสียชีวิต
เดินไปบอกให้ขยับรถออกหน่อย
เพราะว่าช่วงเช้าคนที่มาทำงานเนี่ยเขาขับรถมาเยอะ

แต่ด้วยความที่ผู้เสียชีวิตเป็นคนพูดจาห้วน
แล้วพูดจาเสียงดังอยู่แล้ว
ทำให้ฝ่ายผู้ก่อเหตุไม่พอใจแล้วมีปากเสียงกันแล้วเกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้น จนทางผู้ก่อเหตุใช้มีดแทงรปภจนเสียชีวิต
คือแม่ค้าขายข้าวมันไก่ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
เรื่องนี้นะหากทั้งสองฝ่ายใจเย็นนะ
คงจะไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้เกิดขึ้น

รอปภที่เขาดูแลพื้นที่มาบอกให้ขยับรถไปหน่อย
ให้พ้นทางเข้าออกแล้วยอมขยับรถกัน
มันก็อาจไม่มีเรื่องตามมาก็ได้
เขาก็บอกว่าให้ขยับรถหน่อยรถพนักงานกำลังจะเข้า
หันไปทีก็ลากกันเข้าไปข้างในแล้วแค่นั้นอาจจะเสียงดังไปหน่อย

สักพักป้าก็วิ่งออกมาเอามีดเอามีดที่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมลูกที่มอเตอร์ไซค์มีดประมาณนี้แหละ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันธมตเอกประสาทพรศรีสุโข
ภูมิกับการสพบางแก้วที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือนางพยาววัยเจ็ดสิบปีมาสอบปากคำ
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้ว
ตอนนี้แจ้งข้อหากับนางพยาวก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ส่วนจะคัดค้างการประกันตัวหรือไม่ต้องอยู่ที่
การพิจารณาของพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ทางญาติของผู้ก่อเหตุยังไม่ได้ติดต่อมาเพื่อขอประกันตัวนะฮะ
แต่ถ้าจะประกันตัวเนี่ยคดีนี้หลักทรัพย์มันก็อยู่ที่ประมาณสองแสนบาท
ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตก็คือนายสถาพรรอปภ.

ญาติเขาอยู่ที่จังหวัดตากนะฮะกำลังจะเดินทางมารับศพในวันพรุ่งนี้นะครับ